เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะติดตามรายละเอียดได้นะคะ
จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานมาจากที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
สำหรับการค้นหานักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่ศูนย์หายจากเหตุเรือล่มจังหวัดภูเก็ต
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับล่าสุดนั้นก็มีการพบผู้สูญหายแล้วจำนวนสามสิบสามคน
หนึ่งในนั้นนะครับรอดชีวิตและยังคงต้องค้นหาอีกจำนวน ยี่สิบสาม คน
ขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ได้เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตเพื่อติดตามความคืบหน้าในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
เดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
เพื่อติดตามความคืบหน้าเหตุเรือล่มจังหวัดภูเก็ต
หลังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเสียชีวิตและศูนย์หายเป็นจำนวนมาก
โดยมีนายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตนะครับ
และพลเรือตรีเจริญพลคุ้มราศีรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ นายนรพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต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
พวกเขาก็สูญหายทำให้มีความยากลำบาก
ในการติดตามข้อมูลและในคืนวันนี้นะครับจะมีตัว
แทนจากประเทศจีนเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับพร้อมเปิดเผยว่าประธานาธิบดี
ของจีนให้คนไทยนะครับทำการค้นหาพลเมืองของพวกเขาอย่างดีที่สุดครับ ท่านประธานาธิบดี สีจิ้นผิงได้ออกแถลงการณ์สองข้อ ข้อหนึ่งก็คือขอให้ทางการไทยฝ่ายไทยได้ ค้น
หา ผู้ที่ประสบเหตุเนี้ยให้ได้อย่างดีที่สุด นะครับ อย่างที่สองก็คือขอให้ช่วยดูแลผู้ที่ รอด
ค้นพบมาจากเหตุประสบภัยนี้ให้ดีที่สุด ข้อสองนั้นเนี่ยกำลังดำเนินการกันอยู่
ต่างอยู่แล้ว ขอขอบคุณทางภาคเอกชนแล้วก็เรือประมง
ที่อยู่ใกล้เคียงโดยเฉพาะยิ่งทางกองกองเรือ
เปิดเผยเรื่องนี้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาว่า
หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบนอมินีเดินเรือนจังหวัดภูเก็ต

และหากบริษัทใดยังไม่หยุดการกระทำดังกล่าว
จะทำการยึดทรัพย์แบบบริษัทรถทัวร์นำเที่ยว
ที่มีการยึดทรัพย์มาแล้วนะครับเป็นพันล้านบาท
เพราะการดำเนินธุรกิจเป็นนอมินีของต่างประเทศนั้น

ความเสียหายนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่กระทบกับกับการท่องเที่ยว เพราะเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้ และที่สำคัญคนไทยให้
ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับ วันนี้เราจะใช้มาตรการภาษีมาตรการการดำเนินคดีความผิดฐานยึดทรัพย์ซึ่งเรามีการดำเนินคดีกับบริษัทท่างลี่ไปแล้วเข้ามาใช้ในการตรวจสอบทั้งหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องเรือนะครับนะถ้าเป็นเรือที่ไม่ใช่เจ้าของและเป็นนอมินีข้ามชาติผม
เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้นะครับนะแต่ว่าหลังเหตุเกิดแล้วเราต้องดูแลเขาให้เขาประทับใจ เมื่อเขากลับไปบ้านเขาแล้วเขาก็อยากกลับมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวทางทะเลวันนี้นะครับ
เพื่อรวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีกับคนขับเรือ

และล่าสุดยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใด
กับเจ้าของเรือแล้วก็คนขับเรือนะครับ
เนื่องจากว่าทางตำรวจนั้นต้องรวบรวมข้อมูล

และในวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่นั้น
ก็จะทำการดำเนินการค้นหา
นักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยวันนี้พบว่าปัญหาของการดำน้ำในขณะนี้
ก็คือน้ำนั้นลึกถึงสี่สิบสี่เมตร
แล้วก็ความมืดมิดในท้องทะเลนะครับ
ทำให้การดำน้ำในวันนี้ทำได้เพียงแค่สี่ไร้เท่านั้นครับ